ขณะที่ทีมของเรารายงานสดอยู่นะครับ
แล้วก็มีการตั้งกล้องหันไปทางบันไดทางเข้าปากถ้ำ
ผมเห็นนะน้องใส่ชุดเหมือนชุดนักบอล

ผมก็สงสัยว่าน้องเหล่านั้นเป็นใคร

แล้วก็เป็นรุ่นพี่นักกีฬาของทีมด้วย

แล้วก็ไม่ได้เข้าไปในถ้ำตั้งแต่รอบนั้น

บอกว่าทีมเราเหลือกันแค่สามคน

อยากให้อีกทั้งสิบสามชีวิตออกมา
ดังนั้นค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ
จากเพื่อนมารอรับเพื่อน
ติดตามรายงานจากคุณอรพันธ์ขันทองคำ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากพื้นที่ค่ะ
ความพยายามในการเร่งสูบน้ำออกจากถ้ำ

ยังคงเป็นแนวทางหลักในการ
เข้าช่วยชีวิตของนักบอลรวมไปถึงโค้ช

ซึ่งขณะนี้นะคะคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่า
น้ำได้ระบายออกมาอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งตอนนี้นะคะเป็นไปอย่างเรียบร้อย
แล้วก็กำลังน้ำที่ออกมาค่อนข้างที่จะแรง
ขณะเดียวกันนะคะบริเวณด้านนั้นเอง
ก็เป็นในส่วนของการเจาะบาดาน

เพื่อที่จะเร่งระบายน้ำจากถ้ำออกมาให้ไวที่สุด
เพราะว่าขณะนี้ท้องฟ้าเริ่มเป็นใจนะคะ
ไม่มีฝนตกลงมาตลอดทั้งวัน
หากเจ้าหน้าที่สามารถที่จะสูบน้ำออกมาในวันนี้
ต่อเนื่องนะคะก็คาดการณ์กันว่าน่าจะได้รับข่าวดี
โดยเจ้าหน้าที่หน่วยซิลจะสามารถเข้าไป
ยังบริเวณที่เรียกว่าจุดพัทยาบีช
ที่คาดว่าเด็กนั้นจะอยู่ในจุดดังกล่าว

ความร่วมมือร่วมใจของเจ้าหน้าที่
เราได้เห็นทั้งภาครัฐภาคเอกชน

ในพื้นที่ได้เข้ามาร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกัน
เพื่อที่จะเป้าหมายหลักนะคะ
คือการนำสิบสามชีวิตที่ติดอยู่ในถ้ำ
ออกมาให้ได้อย่างปลอดภัยค่ะ

ตามดิฉันมาไปดูบรรยากาศบริเวณโดยรอบนะคะ
นี่เป็นสถานการณ์สดขนาดนี้
คุณผู้ชมจะเห็นว่าบริเวณด้านนี้
เจ้าหน้าที่ได้มีการเตรียมท่อนะคะ
ซึ่งคาดว่าก็น่าจะเป็นการนำอุปกรณ์มาเพิ่มเติม
สำหรับการเร่งสูบน้ำออกจากถ้ำ
คุณผู้ชมเดินมาตามเส้นทาง
ตอนนี้ต้องบอกว่าฝนได้หยุดตกลงแล้วนะคะ
ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา
ซึ่งตลอดระยะทางที่เราเดินไปก็จะเห็นว่า
พื้นถนนยังคงเป็นดินโครนอยู่
ส่วนที่คุณผู้ชมเห็นอยู่บริเวณด้านนู้นนะคะ
มีการ ตั้งขบวนมีการจัดแถว
วันนี้ค่ะทางพระครูบาบุญชุ่มนะคะ
ได้เดินทางมาเพื่อทำพิธีเปิดป่า
หลังจากที่เมื่อวานนี้มีการขอขมา
เพื่อที่จะให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์

ได้เปิดทางให้เจ้าหน้าที่สามารถเข้าไป
ค้นหาเด็กอยู่ในถ้ำให้เจอนะคะ
โดยคุณผู้ชมจะเห็นว่าให้คุณผู้ชมดูด้านนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่มีการทำพิธีแล้วนะคะ
ต้องบอกว่าตอนนี้นะคะเจ้าหน้าที่ได้มีกั้น
ได้มีการกั้นพื้นที่เพื่อเปิดทางให้
การจราจรเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
และทั้งหมดนี้ที่คุณผู้ชมเห็นนะคะคือความคืบหน้าล่าสุดในช่วงนี้
เรายังคงเกาะติดสถานการณ์การช่วยเหลือสิบสามชีวิตที่ยังคงติดอยู่ในถ้ำ
เพื่อออกมาให้ได้อย่างปลอดภัยที่สุด
หากมีความคืบหน้าอย่างไรเราจะรายงานให้ทราบต่อไปนะคะ
อรพันธ์ขันทองคำรายงานสดจากจังหวัดเชียงรายค่ะ